มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
กรมการแพทย์ทหารอากาศได้มีการประกาศเจตนารมณ์องค์กรคุณธรรมหลัก สาม ประการค่ะ
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
เจ้าหน้าที่กรมแพทย์ทหารอากาศร่วมกันกล่าวปฏิญาณตน
เข้าสู่องค์กรคุณธรรมหลักสามประการ
ซื่อสัตย์รับผิดชอบและมีน้ำใจ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้ทำความดีถวายทั้งสองพระองค์ค่ะ
เราจะตรงต่อเวลานะครับเราจะรับผิดชอบต่องาน
ทั้งซื่อสัตย์ในหน้าที่และหน้าที่ในการได้รับการมอบหมายจากผู้บัญชาตลอดจนเนี่ย
การมีน้ำใจการดูแลซึ่งกันและกัน
จะเห็นว่าในวันข้างหน้าเนี่ยคนดีในสังคมเนี่ยก็จะมีกำลังใจ ถ้าหากทุกองค์กรและประชาชนน้อมนำแนวทางนี้ไปใช้ความขัดแย้งในสังคม
และประเทศก็จะพัฒนาไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง